วันสุดท้ายของปีทั้งที
ชวนคุณผู้ชมดีกว่าไปทำบุญกันหน่อยค่ะ
กับสองศิลปินที่เป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอา
คนแรกเลยเบิ้ลปฐุมราชต่อด้วยอ้ายมนแคนแก่นคูณของเราค่ะ
เริ่มกันที่พี่เบิ้ลปฐุมราชกันก่อนเลยคุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกนะว่าหนุ่มเบิ้ลเนี่ย
อกจากเขาจะเป็นนักร้องนักแสดงแล้ว
ยังเป็นสะพานบุญร่วมกับแฟนอีกด้วย ค่ะ
คือหนุ่มเบิ้ลเนี่ยเขารวมตัวกับทีมงานไลฟ์สด
ร้องเพลงมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับแฟน
เพื่อนำรายได้จากการร้องเพลงในครั้งนี้เนี่ย
สมทบทำบุญพระป่า
สร้างสาราการเปลี่ยนที่บ้านเกิดตัวเอง
นั่นก็คือจังหวัดอำนาจริงค่ะ
ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เองนะคะทางน้องเบิ้ลเนี่ย
พร้อมกับครอบครัวกัลยนมิตร
เขาก็ตั้งขบวนผ้าป่าแห่ไปยังวัดป่าผาสุการาม

ขบวนนางรำหลายสิบชีวิตคุณผู้ชมกำลังฟ้อนกันแบบม่วนเลย
หน้าขบวนกลองยาวแบบนี้ค่ะ

ท่าทางมีความสุขอิ่มบุญมากดูสิ

Inner นางร้าย ร่อนด้วยร่อนด้วย
เรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อิ่มบุญอิ่มใจไปตามกันนะคะ
แต่ดูท่าเต้นแบบนี้ต้องแบบห่างๆเพื่อนนิดนึงนะกินพื้นที่เหลือเกิน เออเต้นใหญ่ใส่แรงเออ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการ
ติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิง
ทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่าน
ทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ